กินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรอากง
ไม่ธรรมดาซะแล้วถ้ามีชื่อแบบนี้มาอร่อยเด็ดขนาดไหน
ติดตามเลยในช่วงตลอดกิน
ก่อนหน้านั้นทำโรงน้ำแข็งค่ะก็แบกหามโม่น้ำแข็ง
ทำทุกอย่างค่ะที่ลูกผู้ชายทำ
เพราะสมัยก่อนอากงอาม่าเคยขายก๋วยเตี๋ยว
เวลาเราทำเพื่อนมาทานหรืออะไรเงี้ยก็บอกว่าอร่อย หนูเพ่ยๆนะคะ ร้านเตี๋ยวอากงค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหนูหนูทำเองสูตรเป็นของอากง แล้วก็ทำกันมาตั้งแต่รุ่นอากงมาพ่อแม่แล้วก็มารุ่นหลานค่ะ ตั้งแต่
ก่อนโควิดได้เดือนหนึ่งอะค่ะสามสี่ปีนะสามปีเนาะ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำค่ะ

ร้านเราไม่ได้ใช้มะนาวขวดค่ะใช้มะนาวสด
เพราะยังไงทำออกมาเนี่ยหอมกลิ่นมะนาวแน่นอนค่ะ

ก็น่าจะเป็นคุณแม่ตอนนี้ป่วยค่ะ

ก็เลยเจอมะเร็งเป็นระยะที่สี่

แต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่าเหมือนเราต้องมา

เขาก็เริ่มเปิดให้มีการค้าขายอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเราดันมาเจอกับอุปสรรคตรงนี้

แต่ว่าพาแม่ไปหาหมอค่ะ
ยังอยู่ที่เดิมนะคะก็ยังมาได้อยู่
ร้านหนูอยู่ตรงถนนสุวินทวงนะคะ
ระหว่างซอย สามสิบหก กับ สามสิบสี่ อยู่หน้าหมู่บ้านปีชาค่ะ
ใครมาไม่ถูกก็โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ
น่ากิน
ผมต้องสั่งเกี้ยวกรอบมาเพิ่มนะ